ไอเดียในการสร้างอาชีพสร้างรายได้จากยางรถยนต์เก่ากันบ้าง
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะพอเคยเห็นแหละ

ยางรถยนต์เก่าที่ดอกยางมันไม่มีแล้วมันเสื่อมสภาพแล้ว

ใช่น่าจะวางก็มีหมด
ซึ่งเจ้านี้นะเขาเอามาทำเป็นนี่เลย
เฟอร์นิเจอร์หรือว่าชุดเข้าของเครื่องใช้เก๋ไว้ประดับตกแต่งบ้านนะจ๊ะ
สร้างมูลค่าได้เดือนละกว่าหมื่นบาทเลยทีเดียว
เนี่ยค่ะไปดูไปดูอะกระบวนการทำเขาทำกันยังไง
หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วว่าออกมาสวยงามขนาดไหน
แต่ว่ากว่าจะเป็นแบบที่เราเห็นนั้นมันมีที่มายังไงนะคะ
ไปกันที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า บ้านสามตาปูตำบลโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ไปที่บ้านของพี่สมบูรณ์พิบูลบทค่ะ
เป็นผู้ที่ประดิษฐ์ยางรถยนต์ให้มามีสภาพที่สวยงาม
เป็นเฟอร์นิเจอร์เก๋ใช้งานได้หลากหลายชิ้นนะคะ
มีอะไรบ้างล่ะนี่เก้าอี้ค่ะคุณเก้าอี้นั่งเล่น
เห็นไหมมีพนักพิงด้วยเบาะนิ่ม
แล้วก็มีนี่ค่ะเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์เหมือนฮาเล่นะ
ดูสิล้อใหญ่นะฮะเก๋มาก
ทำด้วยยางรถยนต์เก่าทั้งหมดเลยเนี่ยเอาไว้นั่งเล่นชิว
ตั้งไว้ที่สวนหน้าบ้านก็ได้ อันนี้คุณติดท่อด้วยเหรอคะ?
ใช่ค่ะเทอร์โบ เพิ่มก็ได้เข้าไปนะเก๋ทั้งนั้นเลยค่ะ
เรียกได้ว่าทำมาจากสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว ไอเดียดีๆแบบนี้พี่เขาเล่าให้ฟัง ค่ะ
บอกว่าจริงแล้วนี่นะคะมันก็มาจากวันธรรมดาวันธรรมดาวันหนึ่งนี่แหละที่
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองทำงานประจำอยู่ที่สหกรการเกษตรอำเภอโนนสูง
แล้วก็นอกจากทำงานประจำที่นั่นแล้วก็ยังมีอาชีพทำนาด้วย
แต่ว่าช่วงที่มันมีปัญหาภัยแรงก็เลยทำนาไม่ประสบความสำเร็จ
ก็คิดว่าเอ๊ะแล้วจะทำอะไรที่มันจะพอมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก
พี่เขาก็หันซ้ายหันขวาไปเห็นยางรถยนต์เก่าที่ทิ้งเอาไว้
คุณคิดดูคนจะรวยหรือว่าคนที่เขามีไอเดีย
เขามองสิ่งของไร้ค่าให้เป็นเงินเป็นทองได้
ก็เลยไปเอายางรถยนต์นี้มานะคะ มาเปลี่ยนเป็นสิ่งของต่าง
เอามาประดิษฐ์นะคะเป็นเก้าอี้นั่งเอามาเป็นกระถางต้นไม้
เอามาเป็นชิงช้าชุดโต๊ะรับแขกโอ้โห
พูดได้เลยว่าจากอาชีพเสริมนี่นะกลายเป็นอาชีพหลักแล้วมั้งเนี่ย
รายได้เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะคุณเจ็ดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทอะ
คุณคิดดูนะคือจากของไม่ได้มีประโยชน์แล้ว
แต่เอามาทำเป็นเงินได้มันก็ถือว่าสุดยอดเลยจริง
เอาไปดูราคาขายกันหน่อยนะคะไม่แพงนะ
อย่างนี้ค่ะอ่างบัวกระถางต้นไม้ขายในราคา ห้าสิบถึงแปดสิบบาทแค่นั้นเอง
หรืออย่างเก้าอี้นั่งเล่นนี่นะตัวละสี่ร้อยห้าสิบ

อยากมีราคาแค่ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทคุณก็เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ได้แล้ว

หรือชุดรับแขกนะชุดรับแขกก็มี
แบบนี้ นั่งไปนะโหสบายใจแต่กลัวอย่างเดียวค่ะ ค่ะ

ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว

ล้อทั้งคันเลยอะเออล้อรถยนต์เก่านี่แหละ
เอามาทำเป็นสิ่งของดีแบบนี้นะคะ
หรือว่าใครที่อยากจะได้ชุดรับแขกก็ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
แล้วก็มีสินค้าอีกมากมายหลายอย่าง
เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมนะโทรศัพท์ไปสอบถามพี่สมบูรณ์เขาเลยละกัน
หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า
พี่เขาอยู่ที่ตำบลนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานี่เอง

ถูกต้องแล้วของแบบนี้นะมันจะมีไอเดียบันเจิดขึ้นมาเรื่อย
พอทำได้อย่างหนึ่งแล้วก็จะมีต่อยอดทำอย่างนู้นอย่างนี้ต่อได้อีกไหม
คือยิ่งทำยิ่งสนุกพวกงานประดิษฐ์งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบนี้นะ
แบบนี้เนี่ยนะผมว่าพวกร้านอาหารหรือว่าสวนอาหารเนี่ยเขาชอบ
ถูก ไปทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆให้กับครอบครัวที่เข้ามาทานอาหาร
มันก็เป็นวัสดุที่มันแบบไม่ได้ทำให้บาดเจ็บเนอะ
เป็นยางนิ่มนิ่มมันก็สำคัญเป็นวัสดุเหลือใช้ไงจริง
บางคนบอกว่ายางเก่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรวางทิ้งไว้เฉย
เป็นที่วางไข่ของยุงลายไปอีก

เอาเนี่ยเอาไปทำให้เกิดประโยชน์เป็นรายได้แบบนี้เนาะ
คือจะได้แบบว่าต่อยอดเป็นอาชีพได้อีกด้วยนะจ๊ะ